เลี้ยงแล้วดีเลี้ยงแล้วรวย

เอ๊ะหอยหรือเปล่าแล้วเป็นหอยอะไร

ติดตามเรื่องนี้ในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่

บ้านมุมะค่าตำบลมาตะโกเอน
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
อดีตเจ้าของกิจการบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ได้ตัดสินใจเกษียณตัวเองมาทำตามความฝัน
โดยการเป็นเกษตรกรเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง
หรือเป่าฮือน้ำจืด
ที่หวังจะให้เป็นอีกหนึ่งสัตว์เศรษฐกิจ
ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเขา
นั่นก็คือคุณพรชัยนาธนอมครับ
ผมคิดว่าการทำฟาร์มจะง่ายกว่าการทำไร่
พอมองไปเรื่องการทำฟาร์มผมก็มองไปสองอย่าง
ก็คือไก่กับสัตว์น้ำที่นิยมมากที่สุด

ที่คุณพรชัยได้ตัดสินใจเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองก็เพราะว่า

โดยเขาจะเลือกซื้อพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์หอย
ที่มีอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
แล้วนำมาเลี้ยงในบ่อเพื่อเพาะพันธุ
ส่วนการให้อาหารก็ให้ด้วยพืชน้ำที่เป็นสีเขียวครับ

แล้วก็เก็บตามท้องไร่ท้องนาผักตบบ้างอะไรบ้างเนี่ย

พอเวลาผ่านไปประมาณห้าเดือน
หอยก็จะเริ่มวางไข่และฟักเป็นตัว
ซึ่งทุกอย่างอยู่ที่กระบวนการบริหารจัดการในการดูแลรักษา
โดยเฉพาะการจัดการน้ำที่ต้องทำให้น้ำสะอาดอยู่เสมอ
เพื่อไม่ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์และลูกหอยตาย
อีกทั้งยังช่วยทำให้หอยมีความสะอาด
และเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคครับ
ในตอนนี้ทางคุณพรชัยยังไม่ได้คาดหวังรายได้จากการเพาะเลี้ยงหอยมากนัก
เนื่องจากต้องการโฟกัสเรื่องของการทำการเกษตรแบบยั่งยืนมากกว่า
หากมีพันหอยเพิ่มมากขึ้นก็จะแบ่งขายในราคาทุนให้กับเพื่อนบ้านที่มีความสนใจ
เพราะต้องการให้เกษตรกรในพื้นที่ได้มีทางเลือกเพิ่มเติมในการสร้างรายได้
ถึงตอนนั้นก็จะเริ่มมองไปถึงการรวมกลุ่มจำหน่ายออกสู่ตลาดอย่างจริงจัง
ซึ่งถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับ
ล่าสุดคุณพรชัยสามารถผลิตเป่าฮือน้ำจืดได้แล้วหลายรุ่น
ส่วนราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
อีกทั้งหอยชนิดนี้ไม่มีราคากลางนะครับ
ซึ่งการเพาะพันธุ์หอยเชอรี่สีทองหรือเป่าฮือน้ำจืดขายของคุณพรชัย
ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเขาไม่น้อยเลยทีเดียว
นับได้ว่าที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
เป็นช่วงแบบที่ทำเงินได้สำหรับของเกษตรกรนะคะ